ปกติแล้วเวลาเด็กนักเรียนมีปัญหากันเนี่ย
คนจะมาช่วยเคลียร์ก็ถ้าไม่เป็นครูบาอาจารย์

เพราะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยมีเรื่องกันนะ

แล้วก็ถามแล้วก็รู้สึกว่าไม่พอใจ

เด็กนักเรียนก็เดินมากันหลายคนเลย
หญิงวัยกลางคนเมื่อสักครู่ใส่เสื้อยืด
กางเกงยีนปรีเข้าไปหานักเรียนหญิง
ที่ใส่ชุดเนธนารีอายุสิบสามปีครับ

เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเด็กอีกหลายคนเลยอะเนี่ย

คือมีการด่าทอกันในเฟซบุ๊กนะ ค่ะ
เรื่องมันเคลียร์จบไปตั้งแต่พฤษภาคมแล้ว

คุณผู้ชมฮะ ที่เอากระเป๋าไปฟาด

ลูกของเธอลูกของผู้เสียหายเนี่ยนะ
ทะเลาะกับลูกของผู้หญิงคนนั้น ค่ะ

ลูกสาวเลยตอบไปว่าเรื่องจบไปแล้ว
ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเช้าครับ

คนที่เอากระเป๋าฟาดเป็นตัวผู้ปกครองใช่ไหม

ดักรอลูกสาวเธอหน้าโรงเรียน
แล้วพอเจอลูกสาวเธอก็ไปกระชากคอเสื้อ

เธอเลยพาลูกไปแจ้งความที่สพบางน้ำจืดครับ

หนูไม่ละหนูจะไม่มีปัญหากันแล้ว

ส่วนทางคดีความเนี่ย แม่ของน้องที่โดนกระเป๋าฟาดเข้าไปเรียกค่าเสียหาย สองหมื่น บาท

บ่ายเบี่ยงนะ บอกว่ามีแค่ สองพัน เอาป่ะ มีแค่ สองพัน เอาไหม อะยังไง
คดีแบบนี้เขาจ่ายกันแค่ห้าร้อย พูดมาแบบนี้ครับ อุ้ย
ตำรวจก็ช่วยอธิบายว่าไม่ใช่นะคุณไม่ใช่แบบที่คุณเข้าใจนะ
เพราะเป็นคดีเยาวชนจึงอยากจะให้กรณีนี้เป็นคดีตัวอย่าง
ไม่ใช่ว่าทำร้ายใครง่ายแล้วจะมาจ่ายแค่ห้าร้อยแล้วจบเนี่ยไม่ใช่
ฝั่งคุณแม่บอกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยครับ

เช้าวันนี้เขาก็เลยให้น้องมาดักรอลูกเรา
ซึ่งมีผู้ใหญ่ห้าคนเข้าไปนั่งรอลูกเราในโรงเรียน
ค่ะแล้วก็พอเจอลูกเราเขาก็
นั่นแหละค่ะก็กระเป๋าตบรูปเราเหมือนเหมือนที่ที่ในคลิปออกไป
ทำไมไปทำเด็กในคนหมู่มากขนาดนั้น

ในเมื่อคุณบอกว่าคุณจะเข้ามาคุย
แต่การกระทำแบบว่ามันมันไม่ใช่อะค่ะ
หนูก็ได้เรียกค่าเสียหายไปสองหมื่น
แต่ทางพี่ผู้หญิงคนที่เขาทำลูกหนูเขาบอกว่า
ร้อนเงินเหรอคะพี่ผู้หญิงก็ไม่ยอม
ก็บอกว่ามีแค่ สองพัน เขาก็บ่ายเบี่ยงที่จะไม่จ่าย
เขาก็เลยพูดว่าก็ไม่เป็นไรก็เสียค่าปรับไปแค่ห้าร้อย
ทางตำรวจก็เลยได้แจ้งว่ามันไม่ได้เสียแค่ค่าปรับห้าร้อยนะ
มันมีแบบว่าแบบสิทธิ์อะไรของน้องอย่างอื่นอีกไม่ได้
เขาเขาคิดว่าเขาทำแบบนี้เขาจะโดนค่าปรับแค่ห้าร้อย เดี๋ยวต้องรอดูนะคุณผู้ชมนะว่าทางตำรวจสภ.ย่อยบางน้ำจืดเนี่ยเขาจะเรียกมาไกล่เกลี่ยมาเคลียร์กันอีกรอบหรือเปล่าเพราะทางฝั่งนั้นบอกอะไรนะมีการมากล่าวหาว่าร้อนเงินเหรอคะ เออเอาไป สองพัน แล้วกัน แล้วก็ ตอนแรกตอนหลังจะให้ห้าร้อยด้วย ซึ่ง โอ้ อืม ค่ะ